ส่วนช่วงนี้นะครับไปตามรายงานพิเศษนะครับ
กับนักกีฬาคนพิการคนหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องราวที่ดีของสังคมเลยนะครับ
อุบัติเหตุเมื่อเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่ตามมาไม่พ้นความสูญเสีย
บางรายเสียชีวิต บางรายต้องกลายเป็นผู้พิการไปทั้งชีวิตนะครับ
ของพวกนี้ส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทความผิดพลาดชั่วขณะ
มันไม่ใช่เกมนะครับแต่มันคือชีวิตจริง
ถ้าเป็นเกมตายแล้วกดปุ่ม Restart ก็เล่นใหม่ได้
แต่ชีวิตจริงถ้าเสียอะไรไปแล้ว ย้อนเวลากลับไปเริ่มใหม่ไม่ได้นะครับ
แต่จะมีกี่คนที่ยอมรับกับสิ่งเหล่านี้ได้
น้ององุ่นสุดารัฐเทียนจักรสาวแพร่วัย ยี่สิบหก นะครับ

สูญเสียความสามารถในการเดินตั้งแต่วินาทีนั้น
แต่เธอฟันฝ่าความเสียใจความรู้สึกท้อแท้ต่าง
ใช้ชีวิตร่วมกับมันได้
ที่สำคัญน้องเป็นคนเห็นคุณค่าในชีวิต
ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ความโศกนะครับ
น้ององุ่นชอบใช้ชีวิตแนวแอดเวนเจอร์
โดยเฉพาะกีฬาทางน้ำเห็นแบบนี้
แต่น้องเคยดำน้ำมาแล้วเจ็ดไดฟ์เชียวนะครับ
ล่าสุดน้ององุ่นมีโอกาสได้ออกกำลังกายเล็กน้อย

ร่วมกับครอบครัวเหมือนคนทั่วไปได้แล้วนะครับ
ด้วยอุปกรณ์ใหม่ที่เรียกว่า วอเตอร์วิว
โดยสวนน้ำซานโทรินีปาร์คชะอำ

และแชร์ความสุขร่วมกับครอบครัวครับ
ก็อยากให้มาทดลองดูนะคะ
จริงเราจะมองว่าข้อจำกัดของร่างกาย
มันจะจำกัดชีวิตไปซะทุกอย่างเลยหรือเปล่า
อันนี้ก็คงไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้น

ใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกับครอบครัวได้
เล่นน้ำด้วยกันได้เนี่ยเออเราก็อยากทำแล้ว
แล้ววันนี้มีแล้ว ส่วนน้ององุ่นยอมรับว่า
เมื่อมีอุปกรณ์ตัวนี้จะช่วยให้เธอมีโอกาสได้ใช้น้ำ
การผ่อนคลายจิตใจ ที่สำคัญการได้ทำกิจกรรมกับครอบครัว
จะช่วยฟื้นฟูจิตใจผู้พิการทั้งหลายทำให้คนกลุ่มนี้
เข้าใจคุณค่าชีวิตมากขึ้นด้วย ก็คนพิการหรือคนที่มีฝัน
อยากทำอะไรค่ะตอนนี้สังคมก็เปิดโอกาสมีอุปกรณ์
มีอะไรซัพพอร์ตของเรามาพร้อมแล้วค่ะเราก็ทำตัวของเราให้พร้อม
ทำร่างกายของเราให้พร้อมแล้วก็มาสนุกร่วมกันค่ะ
โลกนี้ยังมีความสนุกอีกมากมายค่ะถึงเราจะถึงองุ่นจะเคยประสบปฏิเหตุ
เดินไม่ได้แต่ก็ยังมีสิ่งที่เรายังทำได้
เราอยากทำแล้วก็เราแค่เปิดโอกาสให้ตัวเอง
ได้มาลองประสบการณ์ต่างค่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันสนุกนะ
แล้วก็เราก็ได้ทำเหมือนเพื่อนมันเป็นความรู้สึกอิสระ
แล้วก็มีความสุขที่เรายังมีอยู่ได้ค่ะ
ปิดท้ายมารู้จักกับสวนน้ำซานโทรินีพาร์คชะอำกันบ้างนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่แรกในเมืองไทยที่สร้างเจ้าวอเตอร์วิวขึ้นมานะครับ
และเป็นหนึ่งในสถานที่ชื่นชอบของน้ององุ่นเขาด้วย
โดยสวนน้ำแห่งนี้เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นครอบครัว
มีเครื่องเล่นต่างมากมายให้ทดสอบจิตใจ
ใครชอบกีฬาแนว adventure มันๆ ไปลองประสบการณ์ใหม่ๆกันได้
น้ององุ่นยกนิ้วการันตีแล้วนะครับ
ว่าที่นี่จะทำให้ทุกคนสนุกจนลืมความทุกข์ความเศร้า
มีกำลังใจกลับไปสู้กับอุปสรรคที่รออยู่ได้แบบสบายๆทีเดียวครับ